เรื่องที่หลายคนรอคอยแหมหลายอย่างมันคลายกันไปแล้ว
อีกหนึ่งอย่างล่ะเมื่อไหร่จะคลายในเรื่องของการดูคอนเสิร์ตนะคะ
วิถีแบบใหม่กับการดูคอนเสิร์ตที่สนุกสนานไม่ต่างกันแน่นอนนะคะ
นี่แหละค่ะเอาใจ คนรัก ดนตรี ที่อยากจะเสพ คอนเสิร์ตกันแล้วนะคะก็สามารถส่งผลงานแถ ลงข่าว อย่างที่บอกนะ
ถือว่าเป็นการจัดคอนเสิร์ตออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ
แล้วงานนี้เนี่ยมีนักร้องชื่อดังไม่ว่าจะเป็นเป๊กผลิตโชค
เข้ามาร่วมงานด้วยแล้วก็เชิญชวนให้บรรดาแฟนคลับ
มาร่วมรับชมกันในวันที่สี่และวันที่ห้ากรกฎาคมนี้นะคะ
สิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้ทดแทนกันเหมือนกับแทนกันเหมือนกับคอนเสิร์ตปกติ
มันไม่ได้แทนกันอะแต่มันเรา กำลังทำอย่างอื่นใหม่ อ่าฮะ
แบบนี้ครับ ลองดูข้างบนแล้วกันฮะ

มองข้างบนเนี่ยฮะมองข้างบนครับทำหน้าตื่นเต้นด้วยนิดนึง
เราก็มีความตื่นเต้นนะครับ แล้วเราก็อยากจะโชว์เอ่ออะไรพิเศษพิเศษให้กับแฟนๆทั่วโลกเลย ครับ
พูดได้คำเดียวเลยว่าเฮ้ยเจ๋งอะ
แอลลี่ปาร์ตี้เช่นเดียวกันนะคะแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นการประเดิมงานแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์เป็นครั้งแรก
แฟนที่รอชมจะได้เห็นรูปแบบการโชว์แบบจัดเต็ม
พร้อมกับลุคใหม่สุดว้าวเลยนะที่เชื่อว่าแฟนเพลงจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ขนกันมาเอาใจกันแบบสุดๆเลย
เชื่อว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ฟินไปด้วยกันเหมือนได้อยู่ในคอนเสิร์ตด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
เร็วๆนี้จะมีงานที่อยากจะชวนทุกคนให้มาสนุกด้วยกัน
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
แอลลี่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่างานนี้จะเป็นงานแรกที่แอลลี่จะได้เจอกับทุกๆคน
แล้วเราก็จะได้มาร้องเพลงมาเต้นแล้วก็มาปาร์ตี้ด้วยกันให้ทุกคนหายคิดถึงนะคะ
แล้วในวันนั้นนะคะก็มีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุก
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ที่ ยังไม่บอกดีกว่าค่ะ ให้ทุกคนไปดูวันนั้นนะคะ

รักน้องเอลลี่ก็สนับสนุนผลงานน้องกันด้วยนะคะ